เมื่อวานนี้ทางด้านของพลเอกเปรมนะครับ

รวมทั้งคอรมอลนั้นไปอวยพรปีใหม่
ท่านก็มีการอวยพรกลับมานายกด้วย
รวมทั้งแนะนำให้รับฟังความเห็นที่แตกต่างอย่างเป็นมิตรด้วยครับ
การบริหารของ นายกและรัฐบาลชุดนี้
นายกก็เป็นมิตรกับผม คุณป้อมก็เป็นมิตรกับผม ทั้งหมดเป็นมิตรกัน
ขอให้ นายกก็เห็นว่าฝ่ายค้านเขาเห็นต่างแต่เห็นต่างอย่างมิตร
เราก็เห็นต่างจากเขาอย่างมิตร ใครๆก็ได้ แต่ว่าอย่าเห็นต่างเป็นศัตรูกัน
อันนั้นไม่มีประโยชน์ ก็ขอให้คิดไว้ว่า ความเห็นต่างนี้ต้องมี แต่มี มีอย่างมิตร
ผมอยากให้ นายก ทำตัวอย่างว่า ผมเห็นต่างกับคุณ แต่ผมก็เป็นเพื่อนกับคุณนะ
อันนี้ก็คงจะทำให้กิจการต่างๆไปได้ราบรื่น
ก็ ขอฝากว่านายกอาจจะจำไปใช้ตามที่ผมพูดนี้ก็ได้
เพราะผมเคยใช้มาแล้วได้ผลดีมาก
เห็นต่างอย่างเป็นมิตรและทุกอย่างจะราบรื่นนะครับค่ะ
ท่านพลเอกเปรมเตลสุรานนท์ประธานองค์คมนตรีและรัฐบุรุษ
กล่าวในวาระที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
นำคณะรัฐมนตรีและผู้บัญชาการเหล่าทัพนั้นไปขอพรในเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ท่านประธานองคมนตรียังขอให้พลเอกประยุทธ์นั้นเป็นตัวอย่างที่ดีครับ
ในการรับฟังความเห็นที่แตกต่างอย่างเป็นมิตร
ซึ่งพลเอกประยุทธ์นั้นได้ตอบกลับไปว่า
ตนเองอยากเป็นมิตรกับทุกคนไม่เคยมองใครเป็นศัตรูนะครับ
ก็เป็นเรื่องของเราจะได้ยินได้ฟังคำอวยพรคำแนะนำจากท่านพลเอกเปรมเป็นประจำแบบนี้ทุกๆปี
ให้กับนายกในยุคนั้นสมัยนั้นนะฮะ